ค่ะวันนี้ค่ะเป็นวันแรกนะคะที่ทางสบคผ่อนปรนมาตรการในเรื่องของการนั่งรับประทานในร้านอาหารคือนั่งได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือโต๊ะหนึ่งนั่งได้คนเดียวโต๊ะหนึ่งถ้า มีสี่ สี่ที่อะไรแบบนี้เนี่ยนะทีมข่าวของเราก็เลยลองไปสำรวจดูนะคะว่าการผ่อนปรนมาตรการเนี้ยค่ะทางร้านอาหารต่างๆเขาตอบรับกันว่ายังไงคือบางร้านเนี่ยบอก ครับอืม

ถ้าสั่งกลับบ้านเนี่ยได้ถึงห้าทุ่มงดขายงดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้าน พื้นที่ควบคุมสูงสุดหรือสีแดงเนี่ยเหลือสิบเจ็ดจังหวัดนั่งกินในร้านได้ถึงห้าทุ่ม ส่วนที่เหลือห้าสิบหกจังหวัดพื้นที่สีส้มนั่งกินในร้านได้ปกติเลยนะคะแต่ก็ยังห้ามขายห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านทุกพื้นที่ทีมข่าวของเราก็เลยลองสำรวจดูนะคะในพื้นที่กรุงเทพว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากผ่อนปรนกันแล้วทีมข่าวไป
คุยกับคุณเพลินพิษบำรุงนอกผู้จัดการร้านครัวประดิพัฒน์สองก็บอกว่าทางร้านเนี่ยจัดโต๊ะจัดเก้าอี้เอาไว้ตั้งแต่เมื่อคืนตื่นเต้นมากที่ให้ลูกค้านั่งในร้านได้แล้วแต่ก็กลัวนะกลัวเหมือนกันว่าลูกค้าที่มานั่งน่ะเขาเสี่ยงไหมหรืออะไรยังไง เพราะว่าที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ขายได้น้อยมากนะคะคนมาซื้อเนี่ยเฉลี่ยวันนึงไม่ถึงครับ ห้าคน ส่วนใหญ่ช่วงนี้จะเป็นการสั่งออนไลน์ค่ะวันนี้ก็ทำใจเอาไว้ว่าวันนี้วันแรกที่ผ่อนปรนคนคงมานั่งไม่เยอะเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวอืม

คนเดียวโต๊ะไหนยาวหน่อยที่มันแบบห่างกันเยอะค่ะก็อาจจะนั่งสองคนได้แต่นั่งแบบเว้นระยะห่างนะวันนี้เปิดวันแรกก็กังวลใจเหมือนกันนะคะว่าคนจะมานั่งในร้านไหมจะมาซื้อไหมหรือยังไงแต่ส่วนใหญ่หลายๆร้านเขาจะพูดตรงกันคุณผู้ชมคะว่าเดี๋ยวนี้เขาขายออนไลน์ซะเป็นส่วนใหญ่ พอเริ่มจากวันนี้เนี่ย

ไม่รู้จะมานั่งกันไหม ร้าน ก๋วยเตี๋ยว เปิดมาตั้งแต่เช้าเขาบอกว่าคนมานั่งกินในร้านเนี่ยนะตั้งแต่เช้านะ สองคน สองคนค่ะ ใช่ค่ะสั่งออนไลน์กันซะส่วนใหญ่ ค่ะ มันอร่อย ค่ะ นี่ร้าน ก๋วยเตี๋ยวนี่ อ่า สองคนนะก็ส่วนมากก็ซื้อกลับบ้าน แต่ก๋วยเตี๋ยวนี่เป็นอย่างหนึ่งนะคุณเขียนมาสอน มันต้องทานที่ร้านนะ ในความรู้สึกของผมนะ คือทานที่บ้านมันก็อร่อยแหละแต่แหม ด้วยบรรยากาศบรรยากาศ
ทานก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวรอฉีดวัคซีนให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ จะไปนั่งกินให้เหงื่อแตกเลยใช่ไหม ซัดไงก๋วยเตี๋ยวเรืออนุสาวรีย์นะเอาให้ต่อให้